เสียเจ้าของร้านเสื้อยืดครับทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับที่จอดรถกับ ร้านขายหีบศพมานานแล้ว สุดท้ายรอบนี้ตัดสินใจคว้าปืนครับค่ะ อืม
กะว่าตัดสินปัญหานี้เอาให้จบ
จะจบไหมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
มันมายิงมึงมันยิงมึงป่ะเต้ย

นี่ครับภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านขายหีบศพฮะ
ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มสี่สิบสองนาทีครับ

นายสมันอายุสี่สิบหกปีครับ

นั่นคือลูกจ้างร้านขายโรงศพนะฮะ

นอนอยู่ข้างกับหีบศพที่ตั้งขาย

ลูกจ้างตกใจฮะสะดุ้งวิ่งหนีตาย

ยิงซ้ำอีกสี่นัดยิงรอบนี้

แล้วก็ส่งเสียงโวยวายก่อนจะออกไปข้างหน้า
ตรงนั้นนะฮะสามนาที

พยายามจะยิงไปที่โรงศพซ้ำ
แต่เหมือนกระสุนหมดฮะแล้วก็ออกไปนอกร้าน
โทรศัพท์คุยกันกับคนปลายสาย

ลูกจ้างร้านขายหีบศพเนี่ยทำตัวกลาง

มีผู้ชายที่มาด้วยเนี่ยอีกสามคน

อยู่ซอยเอกชัย เจ็ดสิบหก ครับ เขตบางบอนกรุงเทพ

โรงศพขายตั้งโชว์ไว้แบบนี้

แล้วก็มีปืนเกลื่อนพื้นเจ็ดปลอก

โรงศพสีขาวปรากฏว่าไปนั่งไล่ดูครับ

ก็ยังเจอรอยหัวกระสุนเจ็ดรู

อันนี้คือบริเวณจุดเกิดเหตุ

เดินทางไปพบตำรวจยอมมอบตัวครับ

และซองกระสุนซึ่งเห็นว่าปืน

ตำรวจสารภาพครับทำจริง

ตั้งใจยิงใส่โรงศพเปล่า
ผมไม่ได้กะว่าจะเอาให้ใครตายไม่ได้หันปากลำกล้องปืนไปทางคนสักหน่อย

รอบแรกแล้วหันมาแล้วยิงอีกรอบหนึ่ง

เพราะบันดาลโทษะ ไม่กะว่าให้ใครตาย
ใครเจ็บผมหันปืนไปทางโรงศพ

ไปคุยเรื่องนี้กับทั้งสองฝ่ายเลยครับ

ก่อนที่จะมีการลั่นไกลปืน

ปรากฏว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์

ได้วงจรปิดมาจากฝั่งลูกจ้างเสียสมาน

เธอจะเอามอเตอร์ไซค์เข้าบ้านเพราะว่าจุดนี้เป็นที่พักของ
ลูกน้องฝั่งเสียสมานร้านเสื้อยืดอยู่ติดกับร้านขายโรงศพก็
เลยไปบอกให้ลูกจ้างร้านขายโรงศพช่วยขยับรถหน่อยมีรถจอด
ขวางอยู่เห็นไหมฮะมอเตอร์ไซค์เอาเข้าร้านไม่ได้เอาเข้าไปเก็บ
ไม่ได้ จังหวะที่คนของร้านนั้นมาขยับรถปรากฏว่าพุ่งไปชน
มอเตอร์ไซค์ของฝั่งลูกจ้างเสี่ยสมานนี่ จิ้มจึกเข้าไปเนี่ยนะฮะ อ้าวพอรถ พุ่ง
ชนแบบนี้ฝั่งลูกจ้างเสียสมานซึ่งเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ก็
เลยไปถามเออโทษนะเมื่อกี้ที่รถพุ่งมาชนอันนี้ตั้งใจหรือ
หรือยังไง คนขับรถไม่ตอบครับ แต่คนอื่นดันพูดสวนขึ้นมา
มีปัญหาอะไร จากนั้นครับลูกจ้างฝั่งร้านโลงศพก็พากันมา
หลายคนรวมไปถึงเจ้าของร้านขายโรงศพด้วยมีจังหวะหนึ่ง
เจ้าของร้านขายโลงศพเหมือนกับเงื้อมือตรงเข้ามาใส่ลูก
จ้างเสียสมานซึ่งคนนั้นเนี่ยเป็นแฟนนุ่มของผู้หญิง
เสื้อยืดสีดำซูมภาพไปใกล้ๆลองดูฮะ ชี้มือชี้ไม้แบบ
นี้ นี่นะฮะ นี่ครับจังหวะนี้เหมือนเดินเข้าไปแล้วเงื้อมือ
หรือเปล่าหรือยังไงน้องผู้ชายเสื้อยืดสีดำคนนั้นก็เลย
เบี่ยงตัวหลบมานิดนึงคนในเหตุการณ์ช่วยกันห้ามเอาไว้แล้ว
สุดท้ายก็แยกย้ายกันไปนี่คือก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เสียสมาน
เขาเอาปืนไปยิงนะฮะเจ้าของร้านขายโรงศพนายสุวิทย์ครับ
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปเมื่อกี้นี้ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหา
หรือพูดคุยกับคนก่อเหตุเพราะไม่เคยเจอกันเรื่องที่ลูกจ้าง
ขยับรถและทำให้เกิดการพุ่งชนน่าจะเกิดจากการเข้าเกียร์ค้าง
แล้วก็คุยกันแล้วคือบอกว่าถ้าหากรถเสียหายนะเดี๋ยวเรียก
ประกันมาแล้วค่อยมาเคลียร์กัน จากนั้นเจ้าของร้านขายหีบศพออก
ไปทำธุระแป๊บเดียวคุณผู้ชมมิ้นฮะสิบนาทีลูกจ้างโทรมา
บอกเสียสมานร้านเสื้อยืดไล่ยิงแล้วก็เลยต้องแจ้งตำรวจครับ
ดูจากกล้องวงจรก็มันน่าจะน่าจะมาในแนวแนวทางแนวทางเอา
เรื่องเอาราวซะมากกว่านะไม่ได้เจรจา เขาใช้คำว่ามาคุย
กันดีดีแต่เขายิงไปประมาณสิบกว่านัดแล้ว นี่คือเจ้าของร้านโรง
ศพนะฮะส่วนลูกจ้างคนที่วิ่งหนีตายถูกไล่ยิงนะครับจากชั้น
ล่างวิ่งขึ้นชั้นบนเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยไม่
รู้อีโน่อีเหน่ก็มาโดนไล่ยิงฮะแค่บอกว่าเจ้าของร้านไม่
อยู่นี่โดนไล่ยิงเลยครับและตามผมไปถึงชั้นบนพอรู้ว่าข้าง
บนมีเด็กเขาเลยยอมกลับลงมา แล้วลูกจ้างบอกว่าเหมือนคน
ยิงจะเมาด้วยนะตอนที่มาก่อเหตุอันนี้ลูกจ้างบอกนะครับด้านเสีย
สมานครับหลังจากเข้ามอบตัวกับตำรวจล่าสุดได้ประกันตัวออกมา
แล้วเขาเปิดใจเล่าให้ฟังบอกว่าอย่างนี้ฮะให้ลูกจ้างอาศัย
อยู่ที่บ้านหลังที่เกิดเรื่องที่จะเอามอเตอร์ไซค์เข้าไปเก็บ
นั่นน่ะมาเป็นสิบปีแล้วนะ ร้านขายโลงศพเพิ่งมาเปิดได้สองปีลูก
จ้างร้านขายโลงศพชอบทำตัวกลางเหมือนไม่ให้เกียรติมานั่งม้า
หินอ่อนหน้าบ้านบ้างมาล้างรถหน้าบ้านบ้างแล้วลูกจ้างของเขา
ไม่เคยบ่นเลยนะเวลาอะไรมันเฉอะแฉะหน้าร้านเนี่ยจนรอบเนี้ย
โทรมาร้องห่มร้องไห้บอกไม่ไหวแล้วถูกเจ้าของร้านหีบศพ
นั่นน่ะคมคู่ก็เลยต้องไปพูดคุยพอไปถึงเจอลูกจ้างร้านขาย
หีบศพนอนอยู่ก็เลยถามว่าอ้าวอยู่ดีกันไม่ได้ใช่ไหมก่อน
จะยิงขู่เอาให้กลัวไม่ได้ตั้งใจฆ่าให้ตายแล้วเสียสมาน
ก็เอ่ยปากขอโทษฮะ
ยิงขู่ไปด้วยบันดาลโทษะครับเรื่องก็ประมาณเนี้ย
ไม่มีครับผมพูดตรงปืนผมไม่ได้เล็งไอ้นี่เลยถ้า
อยู่แค่นั้นเราไม่ได้หันปลายปืนที่เนี่ยนะเราไม่มีเจตนาที่ที่ตรงนั้น
ด้วยความที่ว่าเราก็ห่วงลูกน้องคือลูกน้องอยู่ด้วยความหวาดระแวง
ผมเดินขึ้นไปอ่าผมเดินขึ้นไปทำไมวะอยู่ด้วยกันดีๆไม่ได้เหรอ
ก็มีเสียงผู้หญิงพูดออกมาผมบอกพี่หนูมีเด็กได้ผมเข้าใจนะ
อ่าไม่เป็นไรถือว่าผมไม่เนี่ยผมก็เดินลงมา ผมก็พูดกับเขานั่นแหละ นะ
ผมก็อยากให้จบด้วยดีผิดเราก็ยอมรับผิดนะเราก็ขอโทษในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
นี่ครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นฮะ